มาดูเรื่องของรถใหม่ป้ายแดงกันบ้าง
หลายท่านดีใจเวลาไปรับรถจากศูนย์ใช่ไหม

วิธีการในการดูแลรักษา
หลังจากวินาทีในการรับรถเป็นสิ่งสำคัญมากคุณ
ขับออกจากศูนย์จะต้องขับด้วยความเร็วเท่าไหร่อย่างไร
เพื่อให้รถของคุณไม่เกิดรอยขนแมว
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการรักษาอย่างหนึ่ง

วันนี้ในเรื่องของการดูแลรักษา
มีข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่ได้รถใหม่มาแล้วครับ
แม่ขึ้นชื่อว่ารถใครใครก็รักใครก็หวงอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะกว่าจะได้มาต้องเหนื่อยเก็บเงินเสียน้ำพักเสียน้ำแรง

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารถเสียก่อนระยะเวลาอันควรเนี่ย

ในวันนี้เราก็เลยมีวิธีการดูแลรถดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
จำกัดความเร็วตามที่แนะนำสำหรับรถแต่ละรุ่น
และหลีกเลี่ยงสิ่งของกระทบถูกรถ
เพราะแม้แต่ลูกบอลพลาสติกเบากระทบก็อาจจะทำให้เกิดรอยขนแมวได้
นอกจากนี้อย่าเร่งเครื่องเวลาสตาร์ทในทันทีนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศข้างนอกหนาวเย็น
ทางที่ดีควรเร่งความเร็วหลังผ่านไปได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที
และควรพักเครื่องยนต์ด้วยการให้เกียร์ว่าง
ไม่อย่างนั้นแม้จะไม่ได้ขับรถตัวเครื่องก็จะยังคงทำงานอยู่
พยายามไม่ขับรถเร็วจนเกินไปในช่วงที่อากาศร้อนหรือเย็นจัด
และควรหลีกเลี่ยงการหยุดรถกระทันหันที่จะทำให้ล้อสึกอย่างรวดเร็ว
ช่วงเวลาหมุนพวงมาลัยไม่ควรหักไปทิศทางใดจนสุด
คุณต้องหมั่นสังเกตหรือถ้าจะให้ดีก็ควรจดเอาไว้ด้วย
ว่าวันวันหนึ่งน้ำมันของคุณหมดไปเท่าไหร่ วันนี้ขับไประยะทางเท่าไหร่
ถ้าน้ำมันหดหายจนผิดสังเกตจะได้ตามช่างมาดูสิ่งผิดปกติได้ทัน
อย่าทิ้งรถไว้เฉยนานเกินไปจนเครื่องยนต์สึกกร่อนเสียหาย
โดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่จะต้องถูกดึงไฟมาใช้อยู่เรื่อยแม้ว่าจะไม่ได้ใช้
เพราะฉะนั้นคุณจึงควรสตาร์ทรถวอร์มเครื่องไว้บ้างหรือจอดรถในที่ร่มเพื่อไม่ให้รถร้อน
และเลือกสีรถที่คลายความร้อนได้ดี อย่างเช่นสีสว่างเป็นมันเงาเป็นต้นค่ะ
ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะที่แนะนำ
เพื่อให้คราบตกตะกอนจะได้ไม่ฝังอยู่ภายในและต้องทำความสะอาดฝาถังน้ำมันเช่นกัน
เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกอุดตันอยู่ภายในตรวจเช็คแบตเตอรี่เป็นประจำ
ถ้ามีรอยแตกร้าวควรเปลี่ยนทันทีและควรทำความสะอาดด้วยนะคะ